อีกหนึ่งคนที่ต้องลุ้นเหมือนกันก็คือพี่เมฆวินัยไกรบุตร
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะหลายคนเห็นพี่เมฆแล้วก็ตกอกตกใจ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้กันก่อนนะคะ
เป็นภาพที่พี่เมฆเนี่ยพันตัวแบบทั้งหมดเนี่ยเหมือนมัมมี่เลยคุณผู้ชม
หลายคนตกใจคิดว่าเอ๊ะหรืออาการโรคตุ่มน้ำพองของพี่เมฆจะกำเริบหนักทำไมถึงอยู่ในสภาพแบบนี้อีกแล้ว
และก่อนที่จะแตกตื่นกันไปใหญ่นะคะพี่เมฆเขารีบอัดคลิปชี้แจงบอกแฟนอย่าตกใจไปค่ะ
ภาพที่เห็นผ้าพันแผลพันทั้งหน้าอยู่นั้นเป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดพันผ้าเพื่อช่วยลดอาการบวมค่ะ

ของการบำบัดเท่านั้นนะคุณผู้ชมคือพี่เมฆเขา
ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยใช้ชีวิตประมาท
เนี่ยมันก็กลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็เลยเชื่อฟังคุณหมอทุกอย่างเลยก็ว่า